สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมาย
เพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
น้องเก่งหรือพลทหารนะครับ
พลทหารบุญฤทธิ์เอี่ยมศิริลักษณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์สังกัดอยู่ที่กองทัพภาคที่หนึ่ง
ที่พระบรมรูปทรงม้าเรานี่นะฮะ
น้องเขาสมัครเป็นทหารเกณฑ์นะครับแล้วก็ประจำการที่นั่น
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน
คุณแม่เป็นห่วงเป็นห่วงน้องก็เลยโทรเข้ามือถือ
แล้วน้องโทรเข้ามือถือแต่เสียงที่รับโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่เสียงน้อง
เป็นเสียงของผู้ชายบอกว่า ใจเย็นๆกำลังปั๊มหัวใจอยู่
กำลังช่วยอยู่ใจเย็นแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์หายไป
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงต่อมาคุณแม่ก็โทรไปอีก
ก็มีเสียงรับโทรศัพท์บอกว่าคุณแม่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
ให้รีบมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้า คุณแม่พร้อมญาติก็เลยรีบไป
พอไปเสร็จสิ่งที่คุณแม่เจอก็คือว่า เห็นศพของน้องอยู่บนเตียงพยาบาล
แล้วมีผ้าขาวคลุมคลุมไว้คุณแม่ก็เลยวิ่งเข้าไป
คนก็เลยให้ข้อมูลว่าน้องเก่งเนี่ยไปพบเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์ด้วยกัน
ที่กินข้าวที่ร้านปอกุ้งเผาประมาณสิบกว่าคน
แล้วก็เลยประสบเหตุก็คือว่าโดนเพื่อนรุมฆ่า
แล้วก็บอกให้คุณแม่มีหลักฐานไหมมีหลักฐานก็ไม่ยื่นไปยื่นกับตำรวจ
พอไปหาตำรวจตำรวจบอกงั้นเรื่องของเป็นทหารก็โยนกันไปโยนกันมา
แม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็บอกว่าเออให้อยู่เฉย
อยู่นิ่งไม่ต้องออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวจะทางทางเขาจะจัดการให้
ลูกเขาเป็นชาวบ้านเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วทหารเนี่ยยังมีท่าทีจะปกปิดตำรวจก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเขาถึงร้องมาครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงก่อนน่าจะเกิดข่าวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย
ก็มีข่าวลักษณะแบบนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็เป็นพลทหารเหมือนกัน
อันนั้นก็ถูกทำร้ายจากรุ่นพี่สามคนนะคะ

จะใช้คำว่าเรื่องยังเงียบก็ไม่เชิงนะคะแต่ว่าความคืบหน้าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนัก
แต่ว่าทางทหารเองก็บอกว่ามีการดำเนินการมีการลงโทษแล้ว
ส่วนความคืบหน้าในทางคดีอื่นใดเนี่ยคือครอบครัวก็รอฟังความคืบหน้าอยู่
ทีนี้จากนั้นมาถึงนี้เกิดในห่วงเวลาใกล้เคียงกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ต้นรายการบอกไปคือมันเป็นคืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
ต่อเนื่องพอดีกันกับ สิบแปด สิงหาคมค่ะ
เพราะว่าในช่วงดึกเพื่อนโทรตามแล้วคุณแม่ก็โทรตามลูกเพื่อที่จะกลับบ้าน
ลูกไม่ได้รับโทรศัพท์แต่ได้ยินเสียงเหมือนกำลังช่วยชีวิตลูกอยู่

แล้วก็ที่คุณแม่คุณน้าพี่สาวไปร้องขอคำแนะนำคำปรึกษาทางกฎหมาย

ชาวบ้านนะคะไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้รับเงินมาแล้วยังไงต่อจบไหม
หรือรับเงินมาก่อนแต่คดียังเดินไป
เอาแล้วเขาก็อยากรู้ว่าตกลงใครทำลูกเขา

เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคือที่มาเป็นข่าว

คือไม่รู้จะทำยังไงเอายังไงดี
เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ว่าเกิดเหตุได้อย่างไร
แล้วที่บอกว่ามีการติดต่อมานะคะ
ว่าจะชดเชยเงินให้มีการดำเนินการให้
ตกลงใครคือคนผิดใครคือคนทำ
ทำแบบไหนทำไมเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้นะคะ

ใครต้องดำเนินการพื้นที่เกิดเหตุคือ

คุณแม่ของพลทหารบุญยฤทธิเอี่ยมสิริรักษ์นะคะ
บุญยฤทธเอี่ยมศิริรักษ์คือทหารเกณฑ์ที่

สมัครเข้าไปแล้วเพิ่งเข้าไปเมื่อ
กลางปีนะคะประมาณหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ส่งเงินให้แม่เดือนละหกพันกว่าบาทนะคะ

คือพอลูกไปแม่ไม่รู้อยู่กับใครแล้วค่ะ
ไม่รู้จะเอายังไงด้วยซ้ำไปนะตอนนี้นะคะ

คุณน้ามาช่วยดำเนินการ
ทวงถามช่วยเรียกร้องช่วยติดต่อด้วย

คุณน้ารัชนีสิริทรัพย์
แล้วก็พี่สาวพี่สาวก็มาช่วยตามด้วยค่ะ

คือคุณกระหนกวันโชคสวัสดินุกูล

แต่ว่าวันนี้มาในบทบาทที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
แล้วก็ยังเป็นประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรมด้วยนะคะ
คุณวรินอัธนาคสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

ข่าวน้อยมาก ข่าวน้อยมากเลย นะคะคือ มันจริงๆแล้วเนี่ยเกิดคล้ายๆ ครับ ครับ
จะเป็นวันใกล้กันกับข่าวที่ใหญ่กว่านี้ก่อนหน้านี้
อันนี้เกิดขึ้นก่อนแต่เขาปิด
อ่าแต่ว่าวันเนี่ยใกล้ๆกันนะคะ
เดี๋ยวนะคุณแม่ใช้คำว่าปิดเลยเหรอ

ฉบับเดียวยังชื่อเก่งยังไม่มีขึ้นหน้าหนึ่งเลย
ก็ไม่ให้ไม่เรียกว่าปิดจะให้เรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบ
หรือนักข่าวอาจจะไม่ทราบข่าว
ไปนอนตายถึงขนาดนั้นแล้วยังบอกว่า
นักข่าวไม่รู้นี่มันเป็นไปไม่ได้
คุณแม่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย

ในช่วงดึกของสิบเจ็ดใช่ไหมคะ

ประมาณสักตีหนึ่งวันที่สิบแปดนะคะคาบเกี่ยวกันพอดีเอาทางคุณแม่ก่อน
ไล่เรียงตามลำดับเวลาก่อนเรื่องเกิดขึ้นกับเก่งยังไงคะ
ก็คุณแม่ก็ไม่รู้คุณแม่ก็ธรรมดาเขาจะหายไปครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง
คุณแม่ก็จะโทรตามเขาตลอดเวลาที่เขาจะอยู่คุณแม่
ถ้าเขากลับมาพักคุณแม่ก็จะเป็นห่วงเขาตลอด
รอบนี้จริงเขาต้องกลับมาอยู่กับแม่ได้กี่วัน
วันค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะได้แค่ถึงวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบเขาต้องเข้ากรม ได้สิบวัน
ค่ะแล้วก็ คืนนั้นเป็นยังไงคะ?
คืนนั้นเขาก็บอกว่าแม่หนูจะไปกินตรงร้านข้างบ้านนะหนูจองโต๊ะเขาไว้แล้ว

หนูตลอดเขาก็เขาจะเป็นคนแบบอ้อนแม่กอดหนูหน่อยประมาณห้าทุ่มเขาจะมากอดแม่
ว่ากอดแม่กอดหน่อยกอดหน่อยแม่กอดหนูหน่อยสิ
ก่อนหนูแล้วหนูจะไม่ดื้อเลยก็จะพูดคำนี้ตลอดประมาณห้าทุ่มอะ
แม่ก็เลยบอกจะกอดทำไมแม่ทำงานเหงื่อเหงื่อเหม็นเนี่ยก็บอกไม่เหม็นหรอก
แม่กอดหนูหน่อยสิหนูจะไม่ดื้อเลยก็จะพูดอย่างเงี้ยเออกอดหน่อยกอดหน่อยอะกอดก็กอดแม่
คือขอไปไปนั่งกินกับเพื่อนอยู่ไกลบ้าน

ห้อง ใช่สองสามห้อง สองห้องติดติดกันนะ

ก็ยังจะกอดแม่ก่อนตาย
เขาจะเป็นคนแบบนี้นอนก็ต้องกอดแม่อะไรก็ต้องกอดแม่
แม่กอดหนูหน่อยสิแม่กอดหนูหนูจะไม่ดื้อเลย
แล้วเขาก็จะพูดว่าเที่ยวนี้หนูจะไม่ไปกินเหล้าแล้วนะหนูไม่เที่ยวแล้วนะหนูจะอยู่กับแม่
หนูจะอยู่เลี้ยงแม่แล้วตอนนี้หนูไม่ทำอะไรแล้วหนูไม่ดื้อแล้วหนูอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ดื้อเท่าไหร่อะนะ เกเรไหม ไอ้เกเรนี่ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อะถ้าเกเรเขาก็คงไม่ไม่สมัครเป็นทหาร
ใช่ไหม ทีนี้พอบอกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเนอะเขาเรียกเดี๋ยวหนูจะไปนั่งกินกับเพื่อนนะ ใช่เขาบอกเขา
เขาแม่หนูหนูจะกินตรงนี้นะเพราะว่าหนูจองโต๊ะไว้แล้วแม่ก็ถามว่ากินกับใคร
ก็บอกว่าอ๋อกินกับเพื่อนสองคนแต่ว่าแต่ว่าคุณแม่บอกเออกินก็กินไป
ถ้ากินยังร้านปิดก็มากินที่บ้านต่อก็ได้หรือจะขึ้นไปนอน
คือที่บ้านขายอาหารด้วยใช่ไหมคะ แล้วไงต่อ ใช่
แล้วคุณแม่ก็มัวแต่ทำก็เขาก็มากอดแม่แล้วเขาก็ไปเขาก็ไป

เขาก็กอดแม่เขาก็ไปเขาก็ไปคุณแม่ก็มัวแต่ทำอาหาร
พอดีลูกค้าก็วันนั้นก็มีหน่อยนะเพราะมันเป็นวันศุกร์

ใช่แล้วก็คุณแม่ก็มัวแต่ทำแล้วก็แบบก็นึกว่าเขานั่งกินตรงนั้น
คุณแม่ก็เลยบอกเออกินนานก็คุณแม่ก็เป็นจ่อมทีก็
ห้าทุ่มเขามากอดคุณแม่เขาก็ไป
แม่ก็เลยไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ดูเพราะว่าเขาเพิ่งมากอด
คิดอย่างนี้คิดในใจแล้วคุณแม่ก็ทำกับข้าวอะไรไป
แป๊บเดียวประมาณตีหนึ่งอะใกล้ตีหนึ่งอะ
แล้วทางบ้านนู้นเขาก็มาเช็คบินบอกคุณแม่เช็คบินให้หน่อย
ทำไมเก่งยังไม่กลับคุณแม่ก็ตกใจว่าเก่งทำไมไม่กลับ
คุณแม่ก็เดินไปเดินไปด้อมก็ถามเด็กเสิร์ฟร้านนู้นว่า
เก่งไปไหนเขาบอกเก่งได้ไปแป๊บเดียวเองเก่งออกไปแล้ว
คุณแม่ก็ตกใจว่าเก่งทำไมไปไหนไม่เห็นบอกเลยทุกวันนะทุกครั้งเขาจะบอกว่า
แม่หนูจะไปนู่นไปนี่นะถ้าเขาจะมาบอกคุณแม่ว่าไปนู่นไปนี่
แม่ก็จะห้ามเขาจะไม่ให้เขาไปเขาก็เลยบอกว่า
เลยถามเพื่อนถามเพื่อนเขายังนั่งอยู่ที่ร้านใช่เขาไปส่ง
ไปส่งแล้วเขาก็กลับมานั่งที่เก่า
แล้วแล้วยังไงต่อเขาก็บอกว่า
แล้วก็ถามว่าปิงเก่งเก่งไหมว่าก็เก่งไปปอ
ปอไหนปอกุ้งเผาร้านปอกุ้งเผาใช่สาขา
ปิ่นเก้าค่ะ บ้านแม่ก็อยู่แถวปิ่นเกล้าใช่
ใกล้ใกล้กันนั่นแหละสี่ป้ายรถเมย์ แล้วที่เพื่อนที่ชื่อปิงไปส่งอ๋อ
ป้ายรถเมย์เขาเลยไปเขาขี่รถไปส่งเหรอคะใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
แล้วปิงก็กลับมาที่ร้านที่ร้านแล้วที่ร้านเนี่ยเดินมาเช็คบินที่แม่
แล้วปิงเล่าว่าไงต่อปิงเขาก็บอกว่าไปไป
ไปส่งที่ปอแล้วเขาก็กลับมา
แล้วก็เลยบอกว่าเอ้าคุณแม่ก็ตกใจเลย
มันก็รีบคว้าโทรศัพท์มา คว้าโทรศัพท์มาแต่เขาปักกลับบ้านแล้ว
พอนั่นเขาก็กลับบ้านเลยไงเช็คบินเขาก็กลับบ้านเลย
เขาก็ไม่รู้อะไรแล้ว ก็โทรศัพท์โทรศัพท์หาเก่ง ก็โทรโทรโทรแล้วเขาก็ไม่รับโทร แม่คว้าโทรศัพท์มาแล้วไงต่อ
อีกทีเขาก็ไม่รับโทรอีกทีเขาก็ไม่รับพอโทรประมาณที่สี่ที่ห้าเขาก็รับแต่เขาไม่พูด เขาไม่พูดแต่เขาเปิดเฉยๆเราก็ได้ยินเสียงว่า
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ปั๊มอยู่ช่วยอยู่คุณแม่ก็
มันไม่พูดไม่พูดแม่ก็ดับเครื่องเอา โทรใหม่ โทรอีก อืม อืม
เขาก็ไม่พูดแม่ก็ปิดอีก
ตอนนี้โทรอีกทีเขาบอกว่าคุณแม่ก็เลยตะโกนว่าเก่ง
เก่งอยู่ไหนเก่งบอกแม่สิเก่งอยู่ไหนคุณแม่ก็คิดว่าเขาเป็นคนพูด
เก่งเก่งแม่อยู่เก่งอยู่ไหนนะลูกเก่งอยู่ไหนเป็นอะไรไหมลูกอะไรอย่าง
เขาก็เลยบอกว่าอ๋ออยู่เจ้าพญาเขาไม่ได้บอกว่าเก่งอยู่เจ้าพญาเขา
เขาบอกอยู่เจ้าพญาเขาก็วางหูอีกคุณแม่ก็โทรไปอีก
โทรไปแบบใจไม่ดีแล้วไงโทรไปโทรไปก็
เขาก็เลยบอกว่าโทรไปเขาก็รับบอกเก่งเก่งเป็นไร
เราก็คิดว่าเขาพูดเก่งเก่งเป็นไรลูกเก่งเป็นไรลูก
เขาก็เลยบอกว่าเก่งโดนแทงอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพญาแค่นั้น
คุณแม่ก็ไปถึงเขาก็เขาก็ยัง เสียงเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเพื่อนเขานั่นแหละทหารรุ่นเดียวกัน ได้ยินเสียงหลายคนไหมคะ?
ได้ยินเสียงแบบเจี๊ยวเลยที่แรกอะเจี๊ยว
แล้วได้ทันถามไหมแม่ว่าเสียงตอนที่แม่โทรไปอันนั้นคืออยู่ที่ร้านปอกุ้งเผา
อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วพอแม่พอแม่ได้ได้รู้อย่างนั้นแม่ไปโรงพยาบาล แล้วไงต่อคะ ไปเลยค่ะ ว่า
ไปเลยปุ๊บแล้วคุณหมอเขาก็เรียกมาเขาบอกคุณแม่ใจเย็นนะคุณแม่คุณแม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคุณแม่ใจเย็น แม่เข้าไปแวบแรกตอนที่เห็นเก่งเก่ง
อยู่สภาพไหน เขาก็นอนหงายแบบก็เหมือนเขากำลังช่วยกันอยู่แล้วคุณหมอเขาก็ออกมาบอกว่าคุณแม่ใจเย็นๆนะคุณแม่
อย่าเพิ่งเป็นอะไรแม่ฟังนะฟังให้ดี
ว่าน้องเนี่ยเขาเหมือนที่ว่าเขาตายที่ปอมาแล้ว
เพราะว่ามานี่คุณหมอก็จะช่วยเต็มที่
คุณหมอก็จะปั๊มประมาณสามสิบถ้าไม่ขึ้นมาก็

แต่ว่าเขาก็ปั๊มประมาณสี่สิบสี่สิบห้านาทีทำนองนี้

คุณแม่ใจเย็นนะว่าเก่ง
ลูกคุณแม่เนี่ย ทางหมอนี่ช่วยเต็มที่แล้วเพราะ
เพราะว่าเขาไม่มีความกระเตื้อนขึ้นมาเลย
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ว่าเหมือนที่ว่าคุณหมอเขาบอก
ตายมาจากข้างนอกแล้วอะไรทำนองนี้
ระหว่างที่หมอคุยกับแม่มีคนปั๊มเก่งอยู่

คือจริงเก่งไปตั้งแต่อยู่ที่ร้านอาหารแล้ว

ใช่คือปั๊มไม่ขึ้นใช่ปั๊มไม่ขึ้นเราก็ช่วยไม่ได้แล้ว

หยุดแล้วนะเพราะว่าปั๊มไม่ขึ้นแล้ว
เขาก็ช่วยเต็มที่แล้วว่า

เลือดเสียเยอะมากเพราะว่า
จะโดนจะโดนอะไรเข้าไปเนี่ย

ก็บอกว่าตอนที่คุณแม่ได้คุยกับคุณหมอ

แต่ว่าตอนภาพแรกยังไม่ได้เข้าไป

ไม่เขาออกมาแล้วเขาบอกว่าไม่ปั๊มแล้ว

เหมือนกับผู้ประสงค์ดีแต่เขาไม่ออกนาม

หรือว่าเขาส่งมาที่บ้าน

ส่งมาให้ว่าเนี่ยคือตอนที่ปั๊มอยู่ที่

ทีนี้คุณแม่ถ้าย้อนกลับไปที่โรงพยาบาล
คุณแม่เห็นเพื่อนเพื่อนเก่งเยอะไหม ก็กลุ่มเก่งก็มีอยู่
เขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นดูเขาห่วงเก่งมากเขาก็เลยเขาก็เลยยืนรอตรงนั้นว่าเก่งเป็นไรหรือเปล่า

เป็นเพื่อนดั้งเดิมหรือเป็นเพื่อนทหาร?

ปิงเป็นเพื่อนทหารหรือเป็นเพื่อนดั้งเดิม

ทีนี้แปดคนนี้เล่าอะไรให้คุณแม่ฟังบ้างคืนนั้น
เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรคุณแม่ก็ตกใจ
คุณแม่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเขาก็

ผมเป็นคนเรียกน้องเก่งออกมาเอง

หารเนี่ยนะแต่เคยมาบ้านให้แม่เห็นบ้างเหรอ

แม่แม่ตอนนั้นที่เขาเป็น
เขาฝึกทหารแม่จะไปเยี่ยมเขาทุกอาทิตย

คนนี้เนี่ยคืนนั้นไม่มีใครเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่เขาบอกเขาไม่รู้ไม่เห็น

กบหูก็เป็นเพื่อนเขาเหมือนกัน

บาดเจ็บสี่สิบสี่สี่สิบสี่เข็ม

คนหนึ่งเย็บสี่สิบสี่เข็มโดนตรงไหน?

โดนอะไรคะ ก็โดนไอ้นั้นเนี่ย
โดนแทงเหมือนกันแต่ว่าเขาแทงแบบนี้

กลุ่มแปดคนที่ว่าคือกลุ่มที่

ใช่แต่ว่า

เขารู้แค่ไม่กี่คนที่ว่านัดเก่ง
อีกคนคนนึงเขานัดเก่ง
แต่ว่าอีกหลายคนอาจจะไม่รู้

เขาบอกเขาทีแรกเขาไม่รู้ว่าเก่งมา

ให้ให้เก่งออกมา ใช่ คนชื่อต้น
เป็นเพื่อนกันเขาไม่เป็นเพื่อนหรอก

เขาก็เห็นเขาเรียกพี่กับผมอยู่

มานี่กินก่อนได้ไหมแล้วค่อยไปปอกุ้งเผากัน

ในเฟสไงคะเฟสเขาคุยกัน อ๋อทางข้อความใช่ไหมอ๋ออ๋อนึกว่าหมายถึงว่าเขาโทรคุยกันทีนี้สรุปว่าในคืนนั้น

ทีนี้มาจนถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกันเกิดอะไรขึ้นคืนนั้นคะ คืนนั้นก็
เกิดอะไรขึ้น คือแปดคนนี้ทะเลาะกับใครมีเรื่องกับใครมีเรื่องกันเองหรือโดนอาวุธอะไรพอทราบเพิ่มขึ้นไหมคะ เราไปขอที่ร้านปอกุ้งเผาไหม กล้องวงจรปิดไม่รู้เลย เขาไม่ให้เขาไม่ให้ดู เขาบอกว่า
แค่นี้แล้วคุณแม่บอกว่าคุณแม่อยากจะรู้ว่าใครฆ่าใครฆ่าลูกแม่ใครฆ่าลูกแม่แล้วทำไมถึงจะฆ่า
มันเหตุอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็น
เขาไม่เห็นเขามัวมันมืดตรงนั้นมันมืด
กล้องมันมัวหรืออะไรคุณแม่ก็ไปถามหลายทีแล้ว

คุณแม่ได้ใบรับรองการตายมาไหมคะ?

เขาเขียนว่าที่ตายสาเหตุมาจากอะไร
ก็มี ถูกแทงที่คอด้านซ้ายเป็นแผลฉกรรจ์ลึก

ถ้าสรุปแบบนี้คือน่าจะมาจากการเสียเลือด

แต่ว่าจากคืนสิบเจ็ดต่อสิบแปดเนี่ยค่ะ
สิบแปดสิบเก้า อ่าสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดต่อสิบแปดนะ สิบเจ็ดสิบแปด

มันมีเรื่องอื่นอีกที่ทำให้จากที่ไม่รู้
ต้องสู้แล้วว่าใครฆ่าเก่ง

คือจึงเป็นที่มาที่ทุกคนมารวมตัวกัน
แล้วก็ไปปรึกษาคุณวรินด้วย

ระหว่างจากคืนที่เกิดเหตุ

คือคือเรื่องเกิดขึ้นกับทหาร
แต่เหตุการณ์อยู่นอกรั้ว

แต่ทำทหารสักครู่ค่ะ
แล้วก็ คุณผู้ชมคะตั้งแต่ที่คุณแม่เล่าเนี่ยคือคืนนั้นจนถึงวันนี้นะคะ
คือแปดคนเนี่ยเอางี้ถ้าพูดกันภาษาเราง่ายคือแปดคนนี้เพื่อน
แต่ตัวละครไม่ได้มีเท่านี้ตัวละครมีมากกว่านี้แต่ไม่ได้รู้ในคืนนั้น นะคะ
เรามารู้เพิ่มเติมเนี่ยวันไหนคะ ต้องท่านไหนเล่า
รู้เพิ่มเติมก็คือว่าวันสวดนั่นแหละว่า

วันสวดศพเขาก็มาขอคำมาคุณแม่แปดคนนั้นแล้วอีกคนนึงก็ติดคุกไปแล้ว
อีกคนนึงยอมรับแต่ติดคุกไว้แล้วแล้วแปดคนนี้เป็นคน ร่วม
คนรวมแบบไปไปกินตรงนั้น แล้วก็เขาก็พามาขอกรรมาคุณแม่
แปดคนที่บอกเป็นเพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่

อันนี้ใครอันนี้ตัวละครใหม่ถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ

คือแปดคนในคืนนั้นกับเก่งหนึ่งคนที่นอนเสียชีวิตอยู่อันนี้กลุ่มหนึ่ง

แต่ทีนี้มาเพิ่มกลุ่มใหม่คือตอนที่มีงานศพเก่ง

ไม่ใช่แปดคนที่แม่รู้จักในคืนนั้นเลย

เขาก็มาขอเข้ามาแบบก็มีการแบบตีกันหรืออะไรลุมกันอะไรทำนองนี้

ใช่เหมือนทหารเหมือนทหารเกณฑ์เหมือนกันค่ะ

คนละกองกันแต่ว่าอยู่ในสังกัดเดียวกัน

ยังไม่เขายังไม่ออกมาจากนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาเข้าไปห้องน้ำล้างเลือดล้างอะไรอากาศเขาก็เห็น

เขาก็ล็อกตัวแล้วก็เรียกตำรวจมาจับ

เพราะฉะนั้นถ้าเอาคืนนั้นในกลุ่มเพื่อนของเก่งมีแปด

รวมเก่งเป็นเก้า กลุ่มหนึ่ง ใช่
แล้วแม่มารู้ว่าตัวละครในข่าวเพิ่มเนี่ยอีกเก้า
เนี่ยคือแปดมาขอขมาในงานศพเก่ง
ส่วนหนึ่งที่จะรวมเป็นเก้าเนี่ยคือโดนจับตั้งแต่คืนเกิดเหตุ
ตั้งแต่เช้าวัน สิบแปด ตอนเช้าแหละ อ่า

ซึ่งทั้งหมดเก้าบวกเก้าที่ว่าทหารเหมือนกันหมด

แล้วที่มาขอคำมาคือมายอมรับด้วยไหมว่าคือทะเลาะ
วิวาทกันหรือ เขาคุณแม่ก็ไม่ได้สอบอะไรแม่กำลังแบบมึนอะก็ไม่ได้ถามว่า

แล้วก็พยายามติดต่อกับผู้ใหญ่
ต้นสังกัดของน้องคือกองทัพภาคที่หนึ่ง
แต่ก็โดนทางตันทุกทางโดย
มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง
บอกกับคุณแม่ว่าขอให้อยู่นิ่ง
ขอให้อยู่เฉยให้เงียบ

ไม่ต้องไปร้องเรียนที่ไหนเขาจะจัดการเอง
เขากำลังประสานกับตำรวจที่สอนอบางยี่ขัน
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนรับผิดชอบคดีนี้อยู่

แล้ววันต่อมาคุณแม่ก็เข้าไปที่โรงพัก
คือสอนอบางยี่ขันก็โดนนายตำรวจตวาดออกมา
ว่าไม่ให้เข้ามา

แล้วข่าวก็รั่วไปถึงนายทหารในกองทัพ

ได้ข่าวว่าคุณแม่เข้าไปที่สอนอบางยี่ขัน

เข้าไปกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าง

ผมกำลังจัดการเรื่องให้อยู่

ระหว่างงานศพเหรอ?

นายทหารท่านที่ว่านี้มางานศพไหมคะ มาค่ะ

วันที่ สิบแปด คือสวดคืนแรกใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า

แสดงว่าท่านนี้เป็นคนที่พาแปดคนมาขอขมา

แล้วไงต่อคุณน้าเล่าเลยก็ได้เล่าเสริมกัน

ก็ไปโรงพักไปขอ

เพื่อที่จะไปรับเพื่อที่จะไปรับศพ
ออกมาจากโรงพยาบาลศิริราช ค่ะ ค่ะค่ะ

เราก็เอาไปยื่นที่โรงพยาบาลแล้วก็จะ

เราไปติดต่อทางวัดแล้วว่าลูกเราตาย
เดี๋ยวเราจะเอาลูกศพลูกเรามา

เป็นผู้บังคับการกองทัพภาคที่

โดยที่ท่านคือคนที่สั่งให้อีกแปดคนมาขอเข้ามาแม่

ไม่เล่าแล้วก็
พูดถึงหนึ่งคนที่ถูกจับไปตั้งแต่วันเกิดเหตุไหมคะ?
ก็พูดว่าเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนทำ

แทงเป็นคนแทงเองเลย

อันนี้ที่คือมาร้องนี่คือว่าทางครอบครัวไม่รับรู้ไม่ได้รู้อะไรสักอย่างเลย
ที่ที่คือมาร้องนี่คือว่าทางครอบครัวไม่ไม่รับรู้

ไม่มีใครให้ข้อมูลเราเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงตายตายเพราะอะไร

แล้วที่คุณวรินเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ

สนทนาที่บอกว่าไม่ต้องร้องสื่อ

ในงานศพ อ่า ใช่ค่ะ เช้าเขาโทร มาเลย
แม่ไปสอนอบังยี่ขันพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย

ไปวันที่ยี่สิบเอ็ด เพราะอะไรถึงไป

เขาจะไปแจ้งความไงคะยังไม่ได้แจ้งความ

อยู่เฉยตามที่ท่านนี้แนะนำล่ะ

เพราะว่าคืนวันที่ยี่สิบ

ใช่ค่ะ มาคุยกับเราว่า

ผมรักลูกทุกคนเท่ากันเหมือนลูก

พ่อแม่ที่กระทำ

คุณแม่ที่เสีย หายค่ะ เสียลูกอืม

เพราะทางนั้นเขามาก็เขาไม่มีสตังค์ไงฮะ

แล้วนี่เขาก็เลยบอกว่าเขาเสียใจทั้งคู่เอางี้ละกันในเมื่อไม่มีสตังค์เขาจะช่วย

เป็นเงินสองแสนบาทค่ะฟักเงินเป่าเขาเองเนี่ยช่วยเพราะว่าทางนี้ ใช่ค่ะ เขาพูดอย่างนั้นค่ะ เงินส่วนตัวเหรอคะ เขาพูดอย่างนั้น แล้วแล้วทางทางครอบครัวตอบรับว่าไงคะ ทางครอบครัวก็บอกว่าเราก็คุยกันสองคนอีกว่าเออพี่ไหนๆลูกเราก็ตายแล้วเนาะ อ่า

เราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ

เราบอกไม่เป็นไรค่ะเพราะเราไม่ได้คิดจะเรียกร้องอยู่แล้ว
วิญญาณเล่ร่อนตาม ก็ประมาณพอเราทำพิธีเสร็จนัดเจอกันที่บ่ายโมงใช่ไหมคะ แล้วตกลงได้เจอกันวันไหน ค่ะ วันถัดมา ไม่ไม่วันเดียวกัน
ไม่ไม่สิวันที่ยี่สิบเขาคุยกับเราตอนวันที่ยี่สิบ
แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด นัดเจอกัน เวลาบ่ายโมง อืม อา
แล้วพอเราทำพิธีเสร็จประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเช้าโดยประมาณนะคะ

ก็มีทหารโทรมาหาแต่เพิ่งเป็นคนรับเองเป็นคนคุยเอง
เขาก็บอกว่าคุณแม่ ขอเลื่อนอีกสักสองสามวันนะ
เขาบอกขอเลื่อนอีกสักสองสามวันนะ

ถามไหมหลักฐานอะไรก็ดีสิคะได้หลักฐานเพิ่มเติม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

บอกยังไม่ให้ไปเดี๋ยวค่อยมาอีกสองสามวันขอเวลาอีกสองสามวัน
สรุปวันนั้นไม่ได้เจอกันตอนบ่าย ไม่ได้เจอค่ะ

แล้วภายในสองสามวัน ยังมีอีกเหรอ เดี๋ยวค่ะ
เราก็กลับมาที่วัดกลับมาที่วัดก็เป็นการคุยกันในพี่น้อง
นะคะว่าเออเนี่ยตำรวจเขาโทรมาขอเลื่อน
ทหาร ทหารเออขอโทษ
ทหารเขาโทรมาขอเลื่อนว่าขอเวลาอีกสองสามวันเขาได้หลักฐานใหม่เพิ่มเติม
เขาพูดแบบนี้เราก็ไม่ได้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คราวนี้พี่น้องก็คุยกันว่า
แล้วเรามีไปแจ้งความบ้างหรือยัง
ว่าลูกเราตายเออยังไม่แจ้งเลยเพราะว่า

พอกลับมาจากทำพิธีแล้ว

เดี๋ยวเวลาไม่พอเดี๋ยวไปไม่ถึงขั้นตอนกฎหมายค่ะ

ขอแจ้งความ ที่ลูกเสียชีวิตที่ปอกุ้งเผา อืม
ทางตำรวจเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องแจ้งก็ได้
เพราะว่ามันมีใบบันทึกประจำวันแล้ว

ก็จะมีตำรวจไปสอบ
ไปสอบสอบที่ปแล้วอะไรอย่างนี้
อันนี้คือที่ที่ที่ปอเราไม่ได้ไปค่ะ
ที่เราไปสองคนคือไปที่โรงพยาบาล

อันนั้นก็เหมือนแบบตำรวจรับรู้แล้ว

หลังจากที่เราไปโรงพักแล้วใช่ไหมคะ

ก็มีนายทหารโทรมาหาเราว่า

ที่โทรมาคือคนที่เราเจอหน้า
หรือคือคนที่อยู่ในโทรศัพท์ที่เราไม่รู้ว่าใครคะ

เสียงรอบนี้ที่ถามว่าไปโรงพักทำไม

แล้ว ทำไมทางทหารถึงรู้ว่าเราไปโรงพักมา ค่ะก็งงว่า แล้วท่านพูดว่าไงคุยกันยาวไหมคะ ก็ก็ไม่คุยก็คุณแม่ก็งงอะเขาพูดอย่างนี้แม่งงเลย แม่ไม่ได้ตอบแม่ค่ะ แล้วแม่ตอบไหม

ทำไมเขามาว่าเราแบบนี้อะอ่าแล้วยังไงคะ

เขาจะมีเดี๋ยวเสริมทางกฎหมาย

ลำดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกเมียจะต้องไปแจ้งความ

คืออย่างนี้ทหารก็ตามแต่มันตายนอกเขตทหาร
ก็ถือว่าตายนอกเขตทหารเสร็จเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของสารยุติธรรม
เจ้าพนักงานสอบสวนมีอำนาจหน้าที่ในการสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาผู้ต้องหาและจำเลย
เขาเนี่ยซึ่งเป็นแม่เนี่ยเขาต้องไปแจ้งความไปสอบปากคำ

ไม่ใช่ว่าตายแล้วตำรวจบอกว่าไม่ต้องแจ้งความ
ตำรวจลงบันทึกประจำวันเองเอาแล้วใครเซ็นรับทราบ
กำลังจะถามว่าคือต่อให้เป็นทหารแต่เหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ของศาลยุติธรรม

คือสภาพทหารที่ติดตัวไปไม่เกี่ยว

แล้วลงบันทึกประจำวันไม่พอเหรอคะก็ลงแล้วไง
คืออย่างนี้โรงนี่แค่รับรู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
แต่ยังไม่ได้ไปสอบสวนหรือว่าคนที่อ้างสิทธิ์เป็นญาติเนี่ยไป
ไปแจ้งว่าเราคือเป็นผู้เสียหายแทนผู้ตาย

ตามปกติแล้วเกิดเรื่องกับทหารในพื้นที่สารยุติธรรม

ปกติแล้วเจ้าของหน่วยเนี่ยเจ้าของอำนาจของตัวบุคคลเนี่ย
เขาโทรคุยกับเจ้าพนักงานคือตำรวจได้ไหม?

มันอาจจะไม่ มันไม่รู้นะ

เดี๋ยวสิเวลาเราบอกเมืองไทยเป็นอย่างนั้นแปลว่ามันยังไงล่ะ

ถ้าดิฉันเป็นคนในครอบครัวเขาดิฉันต้องเชื่อทหารที่โทรมาบอกเหรอคะ
ว่าไม่ต้องแจ้งความเดี๋ยวทหารจัดการให้หรือยังไง

ถ้าเขารู้ว่าเขาเสียหายแล้วเขาถูกละเมิดสิทธิ์
เขาถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย

แต่เผอิญว่าเคสนี้เนี่ยมันเป็นของ

ทหารก็เลยใช้สิทธิ์ใช้อำนาจมาบอกทางนี้ว่า
ไม่ต้องไปในกระบวนการยุติธรรมสารยุติธรรมข้างนอก
เดี๋ยวทหารเคลียร์เองจัดการเอง
แต่ถ้าที่ฉันจะใช้อำนาจสารยุติธรรมด้วยได้หรือเปล่า

ได้ก็คือว่าสารมันอยู่ในเขตของพนักงานตำรวจ

ที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพราะตำรวจเนี่ย

ก็คือว่าตำรวจมีหน้าที่สอบสวนพยานหลักฐาน
ว่าสงสัยว่าใครก็ขอไปยังหน่วยงานของทหารที่กระทำผิดต้นสังกัด

นำผู้ต้องหาออกมาจากค่ายมาให้ตำรวจสอบ
ตอนตอนที่สายโทรศัพท์โทรมาบอกเนี่ย
คือความหมายคือว่าไม่ต้องไม่ต้องไปตามที่ตำรวจเลย
ไม่ให้ออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องให้ออกสื่อ
เสียงเสียงฉุนเฉียวไหม?
เฉียวที่ที่เป็นเรื่องนี้ก็มาฉุนเฉียวที่บอกว่า
ผมบอกแล้วไงเมื่อไม่ให้ไปโรงพัก
คุณแม่จะไปโรงพักไปกดดันตำรวจทำไม

ผมจะจัดการเองคุณแม่ก็เลยของขึ้นไง

ไม่ได้ตอบแบบว่าวางเขาวางหูเลยแม่ก็อ้าว

เดี๋ยวรอสองสามวันนะได้หลักฐานใหม่เพิ่มไม่เกิดอะไรขึ้น

เหรอคะแล้วหลักฐานใหม่คืออะไร?
ก็เขาบอกว่าเขาจับคนอีกคนนึงมาได้แล้ว
ไม่ใช่น้องปอยไม่ใช่ไม่ใช่น้องสองแล้วเป็นน้องปอยเป็นคนฆ่าแล้ว
เดี๋ยวมาไล่อีกทีนะเดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวดิฉันยังติดใจกล้องวงจรปิดอยู่
คลิปที่ได้มาเนี่ยมีผู้หวังดีส่งมา

ใช่ค่ะแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เขาเล่าไหมตอนที่ส่งคลิปมาให้

คือเราคาดว่าเขาอาจจะมีความกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนเนี้ย แสดงว่าตอนนี้เขาส่งคลิปนี้มา

คือเขาเลื่อนนัดที่จะเจอกันขอบอกขอสองสามวันเพราะว่าเจอหลักฐานใหม่
ค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงสองสามวันตอนนั้นแหละมีสายโทรศัพท์มา
ใช่ไหมคะเราไปหาตำรวจทำไมทหารท่านนี้รู้แล้วโทรมา

อันนี้คือข้อแรกที่งงนะคะข้อที่คือแต่ที่ฉันไปไปทางคุณวรินก็คือว่า
ตกลงเขาต้องใช้อำนาจสารไหนกันแน่สารทหารหรือสารอาญา
คือสารยุติธรรมโดยหน้าที่ของเจ้าพนักงานสอบสวนสนบางยี่ขันเนี่ย
มีหน้าที่จะต้องเรียกผู้ต้องหาผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยที่คาดว่าเป็นพลทหารเนี่ยที่อยู่ในค่ายเนี่ย
ประสานไปยังนายทหารพระธรรมนูลให้นำตัวออกมาเพื่อให้สนบางยี่ขันนี่สอบ
แต่นั่นต้องมีสำนวนก่อนถูกไหมคะแต่อันนี้ที่เขาได้รับมาคือไม่เป็นไร
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว แล้วทางทหารท่านจะรับไปทำเอง อันนี้คือสองทางที่คุยกับทางแม่นะ ครับ ครับ
คำถามคือตกลงพอได้สายนั้นที่รู้สึกว่ามีความฉุนเฉียวนะคะ
ตกลงสองสามวันเรารู้ไหมว่าอะไรคือหลักฐานใหม่ที่เขาเจอ
เขาก็ไม่ได้บอกเขาก็เอาเขาบอกเนี่ยคนนั้นไม่ได้ไม่ได้ทำแต่ว่ากลายเป็นคนนี้เป็นคนฆ่า

ก็คือว่าน้องสองเนี่ยไม่ได้ทำกลายเป็นน้องปอยเป็นคนฆ่าเพราะเขาสอบมาแล้วห้าคนเนี่ยชี้เป็นน้องปอยหมด
เดี๋ยวนะตอนที่มาขอขมาแม่แปดคนที่บอกว่าไม่ใช่เพื่อนคืนนั้นเนี่ยนะแปดคนนี้เนี่ย

ไม่ได้เล่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่า
แต่แปดคนนี้มาขอคำมาแล้วบอกว่า
คนที่เก้าเนี่ยโดนขังเพราะโดนจับ
ว่าคนนี้คือคนที่ทำร้ายเก่งลูกแม่
แต่ช่วงสองสามวันนี้มาบอกว่าเปล่า

ซึ่งอีกคนนึงคืออยู่ในแปดที่วันนั้นมาขอเข้ามา

แล้วคนนี้โดนขังคือแบบอะไรนะคะงง
แล้วที่จับกันตอนวันเกิดเหตุ

คุณแม่สงสัยแต่ว่าไม่สงสัยว่ามันมีหลายคนที่ทำ

แม่บอกว่าคนนั้นคนนั้นทำด้วย
คุณน้าหรือพี่ช่วยกันเล่าได้
ยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนติดต่อใครบ้าง
แต่ตกลงแล้วคนแรกที่ไปขัง

เดียวที่ไหนจะมีกำลังฆ่าหนึ่งคน

อีกแล้วแต่อย่าลืมนะผู้ตายกับเพื่อนผู้ตายที่บาดเจ็บ

ไม่ใช่ฆ่าง่ายคนเดียวจะไปฆ่าสองคนพร้อมกัน

แล้ว ก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มเก้าคน

คือ ที่มาที่มาที่เกิดเหตุ

คือคนที่โดนขังคนแรกทำด้วยไหม
หรือเขาเปลี่ยนคนหรือเขาบอกมีสองคน
เขาบอกว่าคนแรกไม่ได้คนที่จับไปคนแรกอะ
ไม่ได้ทำ เขาเขาจับได้แล้วว่าคนนี้ ปอยเนี่ยมารับ คนนี้มารับ

เขาไม่ได้บอกว่าสองคนนี้ทำ
เขาบอกว่าคนแรกที่โดนจับไม่ได้ทำ
อีกคนต่างหากที่มานั่งขอขมาในแปดทาง

แล้วที่ คนแรกที่โดนจับได้ที่บอกว่า
ก็โดนจับได้หลังเกิดเหตุตำรวจจับใช่ไหม ใช่ค่ะ

ครัวไม่ทราบเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เรื่อง ทีแรกเขาอ้างว่าจับได้ โดยกาดของปอกุ้งเผา
แล้ววันนี้ก็มาบอกว่าไม่ได้ทำ
เหมือน เขาไปล้าง เลือดในห้องน้ำแล้วก็โดนโดนจับ เหลืออีกคนหนึ่งทำ โดน
ที่เกิดเหตุแค่คนเดียวเขาก็เลยจับ แล้วคุณแม่ก็

คุณแม่ก็อยากจะมีความยุติธรรมว่า

อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นหลักฐานใหม่

แล้วตกลงว่าพอครบสองสามวัน

ทำดูแลคดีนี้แล้วผู้ใหญ่รู้เรื่องแล้ว
ให้เราไปพบผู้ใหญ่หน่อยได้ไหม
แล้วไปพบไหม แล้วคุยกันว่าไงคะไม่ใช่ผู้ใหญ่ท่านเดิม ไปค่ะ
มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กว่า คุยกันว่าไงคะ ผู้ใหญ่กว่า
ก็เขาก็ ถามว่าคุณแม่ต้องการอะไรจะให้ทางกองทัพ
ช่วยเหลืออะไรบ้างทางกองทัพจะจัดการให้หมด
ทางนี้เขาก็ถามว่ามีอะไรที่ทางกองทัพช่วยได้ช่วยคุณแม่ได้

อะแล้วสองแสนตอนแรกล่ะ สองแสนตอนแรกคือทางพ่อแม่พ่อแม่ของคนที่ทำอะ ของคนที่ที่เขาทำ ยกให้เราจะแบบว่าเป็นสิน เป็นสินไหม รวมเดี๋ยวนะตกลงรวมกันมาหรือว่าเป็นของนายทหารท่านนั้นที่ไปงานศพ
เพราะตอนแรกเข้าใจว่าเป็น ตอนแรกอะท่านท่าน
ท่านให้การว่าวันแรกเลยนะคะ
เขาบอกเขาจะเอากระเป๋าเขาเองเขาจะช่วยจะช่วยอะ

เดี๋ยวนะคะคือทางรายการเวลาหมดแล้ว
ยังมีอีกหลายท่อนที่ยังไม่ได้เล่า
คือประเด็นสำคัญที่ต้องยอมแล้ว

เพราะถึงขนาดไม่กล้านอนบ้านตัวเอง

ค่ะมีคน มีคนมาดักหน้าหน้าบ้าน

เขายังไม่ได้เล่าเลยว่ามีใครส่งอะไรมาให้บ้าง

ขอคาราคาซังไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
แต่บอกคุณผู้ชมไว้ตอนจบรายการวันนี้ก็คือว่า

แล้วมีคนไปดักที่บ้านเขาก็ไม่รู้ว่าใคร

เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะคะ เดี๋ยวคุยกันต่ออีกหน่อย ได้ครับ ขอฝากไว้นิดได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหมดแล้วเวลาหมด

วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องจริงนะคะ